พร้อมกับญาติเดินทางจากกรุงเทพเลยจะไปที่บุรีรัมย์
ไปเจอเขากำลังซ่อมถนนกันอยู่
เขาก็ปรับให้รถวิ่งสวนเลนกัน
สรุปว่ารถที่บรรทุกศพมาด้วยเนี่ย
ไปประสานงากับรถพ่วงตกลงไปในร่องกลางถนนค่ะญาติที่นั่งมาด้วยเนี่ยก็บาดเจ็บไปด้วยนะคะ
รวมทั้งศพก็กระเด็นอยู่ในรถด้วยเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นสภาพของรถนะคะเป็นรถตู้ของมูลนิธิร่วมกตัญญูที่บรรทุกศพมา
ประสบอุบัติเหตุนะคะจนรถเนี่ยพลิกคว่ำตะแคงอยู่ในร่องเกาะกลางถนนแบบนี้ค่ะ
ศพที่บรรทุกมาเนี่ยติดอยู่ข้างในนะคะ ญาติมาด้วยสี่คนก็บาดเจ็บไปด้วย
หน่วยกู้ภัยเขาก็ต้องเร่งไปปฐมพยาบาลนะคะญาติที่บาดเจ็บแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลประโคนชัย
ทีนี้ไปสอบถามคนขับรถพ่วงนะชื่อว่านายนพพรแจจอแชจอหอ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเห็นรถเนี่ยขับแซงขึ้นมาสองคัน
รถคันแรกก็แซงไปได้นะคะแต่ทีนี้รถคันที่สองเนี่ยเป็นรถของมูลนิธิร่วมกตัญญูแซงไม่พ้นค่ะ
ทำให้ไปชนด้านหน้าซ้ายของรถพ่วงแล้วก็ตกลงไปในร่องกลางถนนละค่ะ
เส้นทางสายนี้นะคะเขามีการซ่อมแซมถนนกันอยู่มีเครื่องจักรอยู่
แล้วก็มีการใช้แท่ง barrier เนี่ยเป็นเป็นมามากั้นถนนนะคะที่กำลังซ่อมไม่ให้รถเนี่ยวิ่งผ่าน
มีการทำป้ายสัญลักษณ์ลูกศรชี้ให้เห็นทางเบี่ยงมีไฟกระพริบอยู่ที่จุดดังกล่าวด้วยเนี่ยเนี่ย
แบบนี้นะคะมีแท่งแบรีเออร์ตั้งอยู่แต่ว่าฝั่งที่เปิดให้รถวิ่งสัญจรเนี่ย
ก็จะเป็นลักษณะแบบวิ่งสวนกันตามปกติเหมือนถนนสองเลนทั่วๆไปแบบนี้ค่ะ
ไม่ได้มีกลวยกั้นหรือว่ามีสัญลักษณ์อะไรทีนี้ผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตนะคะ
ทางครอบครัวก็ตั้งบำเพ็ญกุศลศพท่ามกลางความโศกเศร้า
เจ้าหน้าที่หมวดการทางหมวดทางหลวงประโคนชัยและก็ผู้รับเหมาก็ไปรับศพ
แล้วก็มอบเงินเยียวยาให้กับผู้บาดเจ็บแล้วก็คนขับรถตู้ด้วย
ยืนยันนะคะว่ามีการติดตั้งป้ายมีการติดสัญญาณไฟบอก ให้กับผู้สัญจรแล้ว
แต่ว่าผู้ขับรถเนี่ยอาจจะไม่ชินกับเส้นทาง แต่ก็รับปากนะคะว่าจะไปซ่อมแซมสร้างถนนให้แล้วเสร็จโดยเร็วนะคะ
ขณะที่นางสุวรรณีใหญ่รำแล้วก็นางสัมภามริซ้อนพี่สาวแล้วก็แม่ของผู้เสียชีวิตเนี่ย
ก็บอกนะคะว่าตกใจจริงค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือไม่คิดเลยนะคะว่าจะเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนจะมาเกิดขึ้นกับตัวเอง ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุมากกว่า
ไม่ใช่เรื่องวิญญาณหรือว่าสิ่งลี้ลับอะไรแต่ก็อยากจะฝากให้ถึงผู้ที่รับผิดชอบเนี่ย
เพิ่มป้ายเพิ่มสัญญาณไฟในจุดที่กำลังซ่อมแซมถนนหน่อย
เพื่อความปลอดภัยมากขึ้นแล้วก็จะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ขึ้นมาอีกนะคะ อ่า
การจะเกิดอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นหลายอย่างรอบด้าน
ใช่ คือบางทีเราระวังแล้วแต่คนข้างเราหรือว่าคนอื่นเนี่ยเขาไม่ระวัง
เราก็อาจจะได้รับบาดเจ็บได้รับผลกระทบอยู่ดี
รวมถึงฝนสภาพถนนมีหลายอย่าง